เพราะว่ามีผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ก็สืบเนื่องมาจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงกัน
แล้วก็ไล่ตีไล่ทำร้ายกันแบบอื้อหือโอ้โห
เนี่ยจะเห็นภาพว่าผู้ชายคนนึงเขาวิ่งหนี

เนี่ยเก้าอ้งเก้าอี้ฟาดเข้าไป

คลิปภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไว้

ยังไม่คิดชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น

จนคือเขาวิ่งออกจากหน้าสถานบันเทิง

เขาเรียกว่าตลาดเกษตรในจังหวัดกรสิน

ผู้ชายคนนี้รุมกันเกือบ
สิบคนนะครับขี่จักรยานยนต์
ขับรถตามมาสมทบกันด้วย

ตีหนึ่งเศษนะครับของคืนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจากการตรวจสอบนะครับพบ
ว่าผู้ที่โพสต์คลิปในเฟซบุ๊กเอาไว้ ชื่อว่านายเชิดชัยเฉิดจินดาเป็นอาจารย์ของวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์

เขาก็ได้รับการติดต่อมาจากผู้ปกครองของ
นายจักรพงศ์สมวิไลหรือว่าแจ็ค

แล้วก็พอหลังเกิดเหตุ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสินกันเรียบร้อย

ระบุว่าคนไข้ได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาล
เวลาเกือบตีสองของคืนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
โดยอังคารถูกทำร้ายร่างกายสาหัส
ในสภาพเลือดท่วมตัวแพทย์เอ็กซอเรย์ลำตัว
พบว่าช้ำซี่โครงร้าวมือด้านขวานิ้วแตกละเอียด
ที่ศีรษะมีอาการสมองบวมเพราะถูกของแข็งตีมาอย่างหนัก
เนี่ยค่ะ ตอนที่อยู่โรงพยาบาล ตามตัวเป็นแผลแบบนี้ โอ้โห คือ ครับ
อาการหนักเลยนะคะ
รอดมาได้นี่โชคดีจริงนะ
แต่อาการก็ยังสาหัสอยู่นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ
อาจารย์เชิดชัย พอทราบเหตุจากผู้ปกครองของนายจักรพงศ์

ก็ไปติดต่อขอดูกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองกรสินตรงตลาดเกษตรนะครับ
แล้วก็พบว่าโอ้โหจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
กลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนไล่ทุบตีนายจักรพงศ์อย่างป่าเถื่อน
โดยเฉพาะภาพสุดท้ายที่มีรถกระบะขับมาชนลูกศิษย์

ยังขับรถมาชนอีกอะค่ะ ภาพแรกเห็นเหมือนสองคนรุมทำร้ายใช่ไหม ใช่เนี่ย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ตามมาแล้วก็รถกระบะตามมาด้วย
ที่ไม่เห็นผู้บาดเจ็บก็เพราะว่าเขานอนฟุบอยู่ตรงหน้ารถกระบะแล้ว
ดูว่ามันยังตีแบบไม่ยั้งอะนะครับ
ผู้ปกครองก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองกรสินนะครับ
และเมื่อเช้าที่ผ่านมาพันธุ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรรค
ภูมิกับการสพเมืองกรสินพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวน
แล้วก็นายสมเจตเต็งมงคลในอำเภอเมืองก็ไปเยี่ยมอาการของนายจักรพงศ์
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแพทย์ยังให้นอนพักดูอาการอยู่นะครับ
เพราะว่าเอ็กซอเรย์สมองไปแล้วตามร่างกายก็มีฟกช้ำไปทั่วเลยนะครับ
มือด้านขวาถูกตีจนแตกเพราะว่าเขายกมือมาป้องกันตัวเอง
วัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยใช้เก้าอี้ฟาดเข้าไปที่ศีรษะ

เนี่ยค่ะแล้วพอนายจักรพงศ์อาการดีขึ้นฟื้นเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลได้เขาเล่าให้ฟังเลยบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงศรี
ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าในเขตอำเภอกรรมลาศัย
ก็ไปเที่ยวกันตามปกติของวัยรุ่นนะคะไปสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

ตอนนั้นเนี่ยคนที่ดูแลอยู่ก็พยายามห้ามปรามคนที่ดูแลสถานบันเทิงอยู่นะ
แต่ว่ามาห้ามเท่าไหร่สถานการณ์มันไม่ยุติ
นายจักรพงศ์เลยบอกว่าเขาตัดสินใจหลบดีกว่าหนีดีกว่า

พอออกมาเนี่ยนะคะเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ดักรออยู่ข้างหน้าอีกแล้วก็ตรงเข้ามาทำร้าย
ตอนนั้นเพื่อนในกลุ่มแต่ละคนนะ
ก็ถูกรุมทำร้ายเหมือนกันต่างคนก็ต่างพากันวิ่งหนีอะค่ะ
ตัวนายจักรพงศ์เองเนี่ยวิ่งหลบ
ข้ามถนนออกมาด้านหน้าตรงตลาดเกษตร
แต่นายจักรพงศ์บอกเลยว่าแบบเคราะห์ร้ายอะ
คือมุมที่เขาหนีไปวัยรุ่นกลุ่มนี้มันตามมาทัน
ก็เลยมาทำร้ายใช้ทั้งไม้นะคะทั้งเก้าอี้นะคะตีเข้าที่หัว
เขาก็เอามือปิดหัวแล้วก็พยายามทำตัวนิ่ง
เหมือนกับว่าสลบไปแล้ว หวังว่าเขาจะหยุด

มันไม่หยุดฮะ มันไม่หยุดจริงค่ะ
หลังจากเขาถูกรุมทำร้ายอยู่นานเลยนะ
เขาพอจะรู้สึกตัวได้ก็โทรศัพท์ไปบอกแม่
แล้วก็มีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสิน
นายจักรพงศ์บอกว่าในใจตอนนั้นเนี่ยนะ
คิดว่าโอ๊ยตายแล้วแน่คิดว่าตัวเองต้องตายแน่
แล้วก็ไม่รู้นะคะว่าทำไมตัวเองถึงถูกกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้มารุมทำร้ายหนักขนาดนี้ไม่รู้เลยจริง
ไม่รู้สาเหตุก็เลยเดาว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า
ว่ากลุ่มของเขาไปมองผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหน้า
แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้เขาบอกเลยว่าไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร
แต่เขาถูกรุมทำร้ายหนักขนาดนี้เขาก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
กันเลยครับ แล้วโต๊ะข้างหลังก็เป็นโต๊ะผู้หญิงต่างหาก อย่าง เงี้ย ประมาณนี้ครับ แต่เขาเดินมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ต่อยเลย ครับ ติดกัน คือมองผู้หญิงโต๊ะเดียวกัน ชกเลย ไอ้คนชกคนแรกนี่จำได้ไหม?
จำได้ครับ ลูกนะครับก็มี อืมรู้จักกันไหมพวกนั้น ไม่ไม่ไม่รู้จักเลยผมเอามือกุมหัวตลอดเวลาครับแต่ ก็ยังได้สติ
ตลอดเวลานะครับ ไม่ไม่ได้สลบหรืออะไร ครับแต่ ก็พยายามที่จะไม่กระดุกกระดิกเพื่อ เพื่อเขาจะไม่ได้ทำร้ายเราต่ออะไร

เพราะเอามือกุมหัวไว้แล้วโดนไม้ตี
เพราะว่าเขาอาจจะเน้นที่ศีรษะผมครับ

ผมก็เอามือคุม อืม ที่
คนที่มาช่วยคือ เขา น่าจะไปขายของอยู่นั่นแล้ว
เขาเจอเหตุการณ์พอดีครับ

แล้วรถมูลนิธิก็มาไปรับผมมาส่งโรงพยาบาลครับ
มารู้สึกตัวเมื่อไหร่
ก็ยังมีสติตลอดนะครับ
เย็บศีรษะที่แตกก็ยังได้สติอยู่
ก็คิดครับเพราะว่า
ผมคิดว่าหลังจากเหตุการณ์นี้จบไป
คือผมจะไม่รอดแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเขาก็มากันเยอะมาก
มันมีเรื่องอะไรกันเนี่ยลึกมันมีเรื่อง

ผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ครับ อืม

นี่เคยมาเที่ยวเจอกันบ้างไหม ไม่

เนี่ยค่ะก็บอกเลยว่าไม่รู้จริงนะ

มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มารุมทำร้ายอย่างหนักขนาดนี้

ในกลุ่มเพื่อนของนายจักรพงศ์ที่ไปเที่ยวด้วยกัน

นายนัทธวุฒิเรืองวิเศษ

ถูกตีที่แขนแล้วก็เย็บไปห้าเข็ม

ถูกตีเข้าที่หน้าเย็บไปหกเข็ม

เขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าแต่ละคนเนี่ย

แต่ยังเคราะห์ดีที่กาดของสถานบันเทิง

เขาก็ดักดักทางทางนี้

เสร็จแล้วเขาก็วิ่งมาถือ

มึงถามว่ามึงตีเพื่อนกูเหรอ

วิ่งตามมาตาม เสร็จแล้วแจ็

กาดมาห้ามไว้ คือวิ่งวิ่งออกมาก่อนนะมาดูมาดูลาดเราให้เพื่อนว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ก็เลยบอกเพื่อนให้ออกมาก็ระวังนะเดี๋ยวดูต้นทางอย่างนี้ครับ
แล้วเพื่อนออกมาเพื่อนก็โดนไล่ครับ ครับก็เหมือนกันนะครับ
ก็คือต่างคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อน

พอพอสุดท้ายเนี่ยพอไปเห็นเพื่อนนอนสลบอยู่ในตลาดแล้วเป็นยังไง เออโอ้ตกใจนะครับ ผมมาดูเพื่อนอยู่เนี่ยโรงพยาบาลนะครับผมก็ตกใจ
จำไม่ได้เลยว่าไม่ใช่เพื่อนเลย อืม คิดคิดว่ามันมันทำอย่างนี้รุนแรงเลย

โอ้โหนะไปเที่ยวสถานบันเทิงนะ นะคะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องของบันเทิงซะแล้วนะ
มองหน้ากันก็ไม่ได้มองคนที่เรามาด้วยอะไรก็ไม่ได้

พ่อของนายจักรพงศ์บอกว่าตอนนี้ยังคาใจสาเหตุที่วัยรุ่นนับสิบคนมารุมทำร้ายลูกชายนะครับ
คือตอนแรกที่พ่อได้ข่าวเนี่ยคิดว่าคงทะเลาะวิวาสธรรมดานะ
แต่พอพ่อมาเห็นกล้องวงจรปิดบอกว่าโอ้โหนี่มันพยายามจะฆ่ากันให้ตายเลยนี่
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตอนแรกก็ยังไม่เห็นสภาพลูกมาถึงบ้านมาเอารถที่บ้าน
ที่กรมราศัยน้องเอาคลิปให้ดูครับ
ตอนแรกก็คิดว่าต่อยกันธรรมดา
พอมาดูคลิปแล้วมันไม่ใช่ อืม

เมื่อโดนอย่างนี้เราก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการให้หลาบจำนะครับ

ถามอยากจะถามว่าทำไมอะ
เพราะต่อยล้มแล้วทำไมต้องซ้ำขนาดนั้น

แล้วน้องมันไปทำอะไรให้

ถ้าลูกผู้ชายอะไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะตามจับกลุ่มได้หมดแล้วครับ
กลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายร่างกาย
นายจักรพงศ์แล้วก็เพื่อนนะฮะ
มีทั้งสิ้นสิบสองคนนะครับ

ก็เป็นเยาวชนชายเนี่ยแปดคนด้วยกันนะครับ
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ของกลางก็คือพวกเศษไม้เก้าอี้
แล้วก็รถกระบะที่ใช้ขับไปก่อเหตุนะฮะ
ที่ไปจอดอยู่ตรงเขาแล้วก็ไปไล่ทุบตีเขาอีก

สารภาพว่าร่วมกันทำร้ายร่างกาย
นายจักรพงศ์กับพวกรวมสี่คนจริง
แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งที่ถูกลุกหลงนะครับ

ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนาย
ปราโมทถาวรพร้อมหรือว่าในฟอร์ด

แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้น

ครั้งแรกก็ชนแก้วกันตามปกติ

แต่จู่เนี่ยก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้น

เป็นฝ่ายมาเริ่มต้นชกต่อยพวกเขาก่อน

ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นเด็กที่อยู่ข้างนอกผับ

นายปราโมทถาวรพร้อมบอกว่า
เด็กกลุ่มนี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรในผับด้วยหรอก

รออยู่ข้างนอกพอเห็นก็เลยช่วยกัน
ทั้งที่ไม่รู้ว่ามีอะไรมาก่อน

ก็ไปช่วยรุ่นพี่ไปช่วยทำร้ายคนอื่นเขาอย่างนี้

พอเห็นคนนี้เสียท่าแล้วจนมุม

ตัวนายปราโมทขับรถกระบะ

เปิดไฟแล้วก็ลงไปตีซ้ำ

ผู้บาดเจ็บที่นอนกองกับพื้น

ภาพที่ปรากฏออกมาแบบนี้ก็ยอมรับว่าเสียใจ

แล้วก็ญาติของผู้บาดเจ็บด้วย

แต่ว่าพฤติการจากภาพเนี่ย

แล้วของกลางที่เอามาวางไม้แบบท่อนหนา
ฟาดเขาจนหักจนเลือดติดอยู่ที่ไม้เต็มไปหมด

แต่ต้องบอกว่าโชคดีของนายจักรพงศ์